รับ รับ รับ รับรับครับรับ ทำให้หนู มาเจอลูก
ทำให้หนูเจอลูก
มันก็ขู่ทางไลน์ขู่ฆ่ามีคนอื่นกูจะกรีดหน้ามึง
กูจะทำให้มึงไม่เจอกับแม่มึงมึงสวยนักเหรอ
พ่อกูเป็นใหญ่ตำรวจจับกูไม่ได้
ตลอดเวลามันบอกกับแม่ว่ามันไม่ได้เอาน้องไป
มันเนรคุณมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย

อุ่นนี้ยังมีแต่หนูเลย
เราก็อยู่กันเหมือนด้วย
บุรีกรอะไรง่ายเพื่อนตาย
แม่ก็ตลอดเวลาที่เป็นใหญ่